ท่านผู้ชมครับที่อุบลราชธานีเนี่ยหลานสาวเขาโพสต์คลิปของคุณยายลงในติ๊กต๊อก
นี่ฮะ ยายนั่งดมยาเลย ที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดตาโล่
ค่ะมันจะกลมคล้ายไข่อะเนาะ ใช่ ภาคอีสานนี่เยอะ
ไปทำลงทำลาบทำยำเนี่ยนะฮะมีคนสั่งออเดอร์ไว้กับคุณยายเนี่ย
สิบกิโลกรัมคุณยายเข้าป่าไปหาต้องเข้าไปลึกด้วยนะหาได้มา
ปรากฏว่าลูกค้าเทฮะ ไม่เอาครับ คือราคาตามท้องตลาดเนี่ย อ้าว ค่ะ
กิโลกรัมหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท มีน้องพลอยเป็นหลานสาวของคุณยาย
บอกคุณยายชื่อคุณยายผ่องศรีอายุหกสิบสามดมยาเลย
เป็นลม เนี่ยเห็นไหม เต็มเลยอุตส่าห์ไปหามาเนี่ยฮะ
แต่ว่าหลังจากที่หลานสาวโพสต์คลิปไปเนี่ยน้องพลอยบอกว่า
พอมีคนเขาเห็นเขาก็เห็นใจยายก็เลยติดต่อเข้ามาแล้วก็ซื้อแทน
จนหมดออเดอร์เนี่ยหมดเรียบร้อยที่ว่ามีลูกค้าเขาเทอะนะแม่
แต่คนที่เทนี่ก็แม่ไม่เห็นใจเลย นะชาวบ้านก็ต้องไปหาเห็ดในป่า นั่นน่ะสิ
เอามาขายนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เราสอบถามไป
นี่ฮะตอนที่คุณยายไปหาเห็ดหลานสาวก็ลงคลิปไว้เยอะ ค่ะ
ติ๊กต๊อกนะพลอยพลอยเจ็ดแปดสี่ศูนย์ คุณยายผ่องศรีก็เลยฝากคลิปกับน้องพลอย
มายังรายการไทยรัฐนิวโชว์ด้วย นี่ฮะ บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ย ต้องขอบคุณจริงๆที่เป็นห่วงกัน ค่ะ
แต่ว่าพอหลานสาวโพสต์คลิปไปลูกค้าทีนี้สั่งกันเยอะเลย
คนก็ช่วยอุดหนุน ค่ะ ไม่ต้องกลัวถูกเทด้วยตอนนี้
เพียงสิบยี่สิบนาทีเห็ดสิบโลยายก็ขายหมด
ขอบบุญขอบคุณนะลูกนะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญเจริญเดินทางแค้วคาดปลอดภัยที่ช่วยเหลือยายซื้อเหตุ
เดินทางแค้วคาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ
ร่ำร่ำรวยรวยเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ
ยายขอบคุณมากยายดีใจยายอยากจะร้องไห้
นี่คุณยายร้องไห้เลยคนอุดหนุนเยอะนะ
คือแหมขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคุณยายแต่น้องพลอยบอกบางคนถามบอก
เอาทำไมยังให้ยายไปเก็บเห็ดในป่าขายอีกล่ะอายุตั้งหกสิบสามแล้ว
ช่วยลูกช่วยหลานก็เป็นป่าแถวบ้านนั่นแหละ
ก็ไม่ได้ว่าโอ้โหเข้าไปจนแบบลึกจนแบบไปหลงปงหลงป่าอะไร